เพราะว่าเจ้าหน้าที่เจอกับแก๊งมอดไม้
กำลังลักลอบขนไม้พยุงในเขตป่าสงวนครับ
แล้วก็เขาไหวตัวนะจะหลบเจ้าหน้าที่
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องยิงสกัดฮะยิงสกัดรถฮะ
สุดท้ายรถของคนร้ายเสียหลักลงข้างทาง
ก็ตำรวจควบคุมตัวได้พร้อมของกลางทั้งหมดแล้วครับ
นี่ฮะหลังจากที่สามารถสกัดรถกระบะอีซูซู
สีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้พพานแปดหนึ่ง

คือคนร้ายพยายามขับหลบหนีการตรวจค้น
จนเจ้าหน้าที่ต้องไล่ล่าติดตามนะครับ
แล้วก็ต้องยิงยางรถเพื่อสกัดจับ
ก่อนจะสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
ก่อนหน้านี้นะฮะเจ้าหน้าที่รับแจ้งจากสายข่าว

เขตป่าสงวนแห่งชาติเขาอีโต้

กระทั่งพบชายสองคนนำไม้พยุงมารอการขนย้าย

ปรากฏว่าคนร้ายขับรถพุ่งมาทางเจ้าหน้าที่
หนีการจับกลุ่มขับมาบนเส้นทางถนนสายสุวรรณสอน

ระหว่างการหลบหนีเจ้าหน้าที่เลยต้องเปิดปฏิบัติการ

แบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ให้ดูคลิปเต็มหน่อยฮะ ค่ะ

แต่ไม่จอดก็ต้องยิงยางสกัดจับ
สุดท้ายนะฮะรถของคนร้ายนะฮะเสียหลักตกข้างทาง

ก็มีการควบคุมตัวคนร้ายทั้งสองคนเอาไว้ได้นะครับ

พบไม้พยูงอยู่หลังรถสามท่อน
โดยมีผ้าแสลนสีดำคลุมอยู่นะครับ
ไม้ดังกล่าวมีปริมาตร ศูนย์จุดสามหก ลูกบาทเมตร
ซึ่งตีเป็นมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับ

ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าตัวเลยนะคุณนะ
ทางด้านของนายธนกฤษราศีอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็นายสอนรามสร้อยทองอายุยี่สิบเก้าปี

กับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อน
คือไม่ทราบชื่อจริงไม่ทราบนามสกุลจริง
ให้ขึ้นไปขนไม้ที่บริเวณอุทยานเขาอิโต้นะฮะ

ให้ค่าดำเนินการคนละ สองพัน บาทนะครับ
เขาก็เลยรับอาสาขึ้นไปยังจุดดังกล่าว
เพื่อเป็นการขนไม้ลงมาเท่านั้น
ไม่ได้ไปลักลอบตัดแต่อย่างใดแค่ขนนะฮะ
กระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาสกัดจับไว้นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ป่าไม้คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อขยายผลไปสู่ขบวนการลักลอบตัดไม้นะฮะ
แล้วก็ส่งมอบให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ